เพื่อให้เพียงพอสำหรับจำนวนสอสอในการเสนอแคนดิเดตนายกของตัวเอง
ให้รัฐสภาเนี่ยเขาโหวตเลือกเป็นนายก
มีเวทีปราศัยใหญ่ในวันนี้ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจ มีอยู่ช่วงหนึ่ง
พลเอกประยุทธ์จันโอชาแคนดิเดตนายกของพักรวมไทยสร้างชาติ
ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่

ผลเอกประยุทธ์บอกว่ามุมหนึ่งก็ตื้นตันใจ

มากันด้วยความรักความสามัคคีมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
มาฟังการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย ก่อนจะเข้าคูหา
ไม่คิดว่าจะมีคนรัก ลุงตู่มากขนาดนี้ พร้อมกับประกาศย้ำจุดยืนทางการเมือง ค่ะ
ว่าสาเหตุที่มายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยที่อรัชพรเห็นอยู่เนี่ย
มีแค่เหตุผลเดียวเพราะความรักความสามัคคี
ซึ่งขณะนี้ได้มอบทุกอย่างให้กับประเทศชาติหมดแล้ว
จากนั้นพลเอกประยุทธ์นี่กล่าวต่อนะฮะลักษณะอ้อนประชาชน
บอกถ้าผมไม่อยู่เนี่ยจะคิดถึงผมไหม เพราะผมเนี่ยคิดถึงท่านทุกวันทุกเวลา
ถ้าอยากให้ผมอยู่ต่อต้องสู้ไปด้วยกัน อย่าปล่อยให้ลุงตู่สู้อยู่คนเดียว

แฟนคลับหรือว่ากองเชียร์หรือผู้สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ

บอกลุงตู่ไม่ได้สู้อยู่คนเดียวนะ

มาให้กำลังใจลุงตู่ค่ะ เพราะว่าโอ้โหอยากให้ลุงตู่เป็น เป็นต่อเป็นนายกต่อ
ตั้งใจเลยว่างานนี้ไม่ได้ไม่ยอมต้องได้ค่ะ
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลรวมใจสร้างชาติ
พื่อประชาชนเนี่ยมันต้องมีประสบการณ์ มีความตั้งใจ ไม่ใช่มาขายของแล้วอยู่ๆจะมาเป็น
นายกแบบนั้นมันไม่ได้ เพราะงั้นวันนี้เชื่อว่าประชาชนได้เห็นแล้วว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา

ภูมิใจไทยนะฮะ ภูมิใจไทยบอกมั่นใจว่าเลือกตั้งหกหกวันอาทิตย์นี้ต้อง
มีเก้าอี้สสภูมิใจไทยบ้างแหละ อ่า มีท่านผู้ชมถามเข้ามาบางท่าน เฟซบุ๊ก ยังไงคะ
ไทยรัฐนิวโชว์ ผมอยากให้ท่านชมตั้งแต่หนึ่งทุ่มเหลือเกิน เราก็ไปทุกเวทีปราศัยนะ ทำไมคะ อ๋อเขาบอกว่าเราไปไม่กี่เวทีเหรอ ครบ
ถ้วนเลย เพื่อไทยก้าวไกลก็ให้ดูอย่างเต็มอิ่มไปแล้วด้วย ไปทุกเวทีเลยค่ะ

ความจริงเพราะว่าเวทีปราศัยก็อย่างที่ทราบ
แต่ละพักเวลาก็ต่างกัน แกนนำแต่ละพักขึ้นเวทีก็ไม่พร้อมกัน ใช่ค่ะ
ถูกต้อง แต่ถ้าท่านติดตามเรามาตลอดเนี่ย
ไทยรัฐนิวโชว์ตั้งแต่ทุ่มนึงเนี่ย ท่านได้ดูครบถ้วนแน่นอน ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูพักชาติไทยพัฒนาหน่อย
วันนี้คุณวราวุฒิศิลปะอาชา หัวหน้าพักแคนดิเดตนายกของพรรคนะครับ
พร้อมด้วยคุณกัญจนาศิลปะอาชาที่เป็นพี่สาว
แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
เดินหาเสียงในตลาดเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
นี่คือการปิดหาเสียงเลือกตั้งหกหกนะฮะ
เพราะว่าเมืองหลวงของชาติไทยพัฒนาอยู่สุพรรณบุรีอยู่แล้ว
โดยแยกกันเดินปูพรมสิบแปดสายนะครับ

แต่ทุกพื้นที่ ชาติไทยพัฒนาไม่ประมาทไม่กลัวกระแสฟีเวอร์แรงๆของบางพรรคด้วย
และเชื่อว่าครั้งนี้ชาติไทยพัฒนา ต้องได้เสียงสอสอ มากกว่าเดิม
มากกว่าการเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง
จะเห็นการเมืองที่นิ่ง การเมืองที่สงบ และการเมืองที่สร้างสรรค์ของประเทศไทย ขอฝากชาติไทยพัฒนาครับเบอร์ สิบแปด แล้วเราจะได้เข้ามาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชน
ส่วนทางฝั่งนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะคะ
เขตหนึ่งพักรวมไทยสร้างชาติ

ที่เขาเคยออกมาบอกว่าเขาถูกพักทอดทิ้ง
วันนี้เปลี่ยนสปอร์ตหาเสียงใหม่แล้วนะคะ

เลือกปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขเบอร์สี่
คือก็ให้เลือกเขาเป็นสอสอแต่พักไม่เกี่ยว

มั่นใจว่าประชาชนจะยังให้โอกาส
หมู่บ้านก็บอกชัดเจนเลยว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ก็ถ้าไม่ชอบพลเอกประยุทธ์ก็เลือกผมสิ
หลังจากนั้นเนี่ยตามใจพี่น้องประชาชนเลย
ใครเป็นนายกผมยกมือตามที่พี่น้องประชาชนต้องการ

มีเรื่องของบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ

นี่นะฮะที่ศูนย์ประสานงานการจัดการเลือกตั้ง
สสขอนแก่นเขตหนึ่ง ค่ะ
วันนี้นำเจ้าหน้าที่กรกตประจำเขตและเจ้าหน้าที่
รับมอบบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้ง
และนอกราชอาณาจักร แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ใบ
มหาสรคามเขตหนึ่ง แล้วก็บัตรเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่น
ที่ยังไม่ได้ลงเขตปะปนมาอยู่ด้วย
เลยต้องมาคัดแยก แล้วก็ส่งให้กับปรายศนีย์ส่งกลับไปยังพื้นที่เขต
ที่ระบุไว้ตามหน้าซอง ส่งมาผิดเขต
แต่อันนี้เขาบอกว่าอ๋อมันชัดว่าของเขตไหนเดี๋ยวส่งคืนต้นสังกัดเขา
ที่ศูนย์ต่อต้านกัญชาเสรีนะครับเช้าวันนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทธศรีสนนายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย
เป็นตัวแทนเครือข่ายแพทย์นักวิชาการภาคประชาชนต้านภัยยาเสพติด
และเครือข่ายเยาวชน ไม่นะกัญชาและยาเสพติด
แถลงร่วมต่อต้านนโยบายกัญชาเสรี โดยคุณหมอสมิทบอกว่า
กระทรวงสาธารณสุขปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติดเมื่อ เก้า มิถุนายน หกห้า
ก็เกิดผลกระทบตามมามากมายเยาวชนเข้าถึงกัญชาและดอกกัญชาได้ง่าย
สามารถปลูกกัญชาในครัวเรือนและเชิงพาณิชย์ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตและไม่จำกัดจำนวน จึงมีโอกาสสูงที่อนาคตของเด็กจะเติบโตมาในสภาพสมองได้รับผลกระทบหากเสพกัญชา เครือข่ายก็ขอร่วมให้กำลังใจนายชูวิทย์และเชิญชวนประชาชน หากหลังเลือกตั้ง ยังพบว่ายังมีการสนับสนุนนโยบายกัญชาเสรีต่อเนื่องทางเครือ
ข่ายและนายชูวิทย์จะเดินหน้าฟ้องร้องศาลปกครอง ให้ยกเลิกประกาศปลดล็อกกัญชาเสรี แล้วก็เดินหน้าฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกับเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขที่ออกคำสั่ง

คือตอนนั้นคือเขียนผิดอ่า อันแรกรอบแรกเนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาคือเขียนผิดเขียนเขตเขียนรหัสข้างล่างบางคนเอาไปเขียนรหัสไปรษณีย์เฉยไม่ได้เขียนรหัสจังหวัดกับรหัสเขต วันนี้ไปรษณีย์ไทยบอกว่าที่ส่งมาให้แล้วไปรษณีย์ไทยเนี่ยจะต้องส่งไปยังเขตเลือกตั้งต้นสังกัดเนี่ย มันมีซองที่อ่านลายมือไม่ออกเหรอ อืมเขาบอกว่าอ่านไม่ออกจริงๆ ตามข่าวเห็นบอกสามแสนกว่าซองเลยเหรอ คนขนลุกเลยพอได้ยินตัวเลขบอกเอาไว้เรื่องอย่างนี้จะกลายเป็นบัตรเสียไหม
คือมันอ่านไม่ออกยังไงลายมือมันขยุกขยุยมากเลยเหรอ
แล้วไปรษณีย์ไทยเขาทำยังไงตามข่าวที่ออกมาบอกว่าอ่านไม่ออกเนี่ย
ส่งคืนกรกตค่ะเพราะว่าไม่ใช่อำนาจของเขาในการพิจารณาไง
ว่ามันควรจะเป็นของจังหวัดไหนอะไรยังไง
ก็เลยต้องส่งไอ้บัตรที่ดูแล้วอ่านไม่ออกเนี่ย
กลับไปให้กรกตเขาพิจารณาว่ามันจะยังไง

เขาไม่สามารถวินิจฉัยเองได้ว่าอันนี้เลขสี่หรือเลข

คือเขาไม่สามารถแบบสามแล้วมั้งอย่างนี้มันไม่ได้ไงคะ

ไม่ได้ต้องให้กรกตเพราะกรกตเป็น คนเดียว

ซึ่งเรื่องนี้กรกตออกมาชี้แจงละเอียดยิบเลยนะคะ

เรื่องที่บอกว่าอ่านซองใส่บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ออกสามแสนใบเนี่ย
ข้อมูลมันคลาดเคลื่อน

แล้วก็เจ้าหน้าที่กรกตที่ทำหน้าที่วินิจฉัยบัตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ

ว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนตามไทม์ไลน์อะ อืม กรณีอาจจะเป็นการอย่างเช่นการเลือกตั้งที่กลับมาจากซูดานนะครับ คำพูดว่า
ไม่ออกเนี่ยน่าจะ ไม่น่าจะอาจจะคลาดเคลื่อนจากสิ่งที่จากข้อเท็จจริงคือ

นั้นจริงหรือไม่นะครับ แต่ว่า จริงๆคือเขาเรียกว่าจ่าหน้าซอง อาจจะไม่ครบ
ถ้วนสมบูรณ์ณวันนี้ก็คือส่งไปที่
ลือกตั้งหมดแล้ว ก็ ผมไม่แน่ใจว่า

เพราะบัตรเลือกตั้งส่งไปสี่ร้อยเขตเลือกตั้ง
ครบหมดแล้วบัตรออกเสียงลงคะแนนเลือกลงคะ

ยกเว้นบัตรที่มาจากประเทศเม็กซิโก
เพิ่งจะมาถึงตอนนี้อยู่ระหว่างการคัดแยก

ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบนับคะแนนให้

แล้วก็ให้ติดใบรายงานผลคะแนนไว้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งด้วย
ก็สามารถถ่ายวีดีโอที่หน่วยเลือกตั้งได้
แต่ต้องไม่รบกวนการปฏิบัติหน้าที่

กว่าสามแสนซองอ่านลายมือไม่ออกเนี่ย อ่าเรื่องนี้สำคัญคือ
เขาว่ายังไง ที่เขาบอกว่าคลาดเคลื่อนก็คือไอ้สามแสนกว่า
ตัวเลขเนี้ยมันไม่จริง เพราะซองที่ไม่สามารถอ่าน
ลายมือออกอะแค่หมื่นกว่าซอง มีแต่ไม่ใช่สามแสนกว่า
ไม่ใช่สามแสนกว่าซองแค่หมื่นกว่าซอง แล้วพอมัน อ่า
เกิดปัญหาปุ๊บเจ้าหน้าที่กรกตที่เขาปฏิบัติงานอยู่ที่
ปรายศนีย์ไทยอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ เขาก็ตรวจสอบความ ครับ
ถูกต้องของรหัสจังหวัดและรหัสเขตเลือกตั้งกันตรงนั้น
เลยก็เลยสามารถที่จะคัดแยกซองใส่บัตรเลือกตั้ง
ไปยังจุดหมายปลายทางได้ครบทุกซองแล้ว วินิจฉัย
เรียบร้อยแล้ว วินิจฉัยตรงปรายศนีย์ไทยตรงนั้นเลยเพราะ
มีเจ้าหน้าที่กรกตอยู่ตรงนั้นด้วยอยู่แล้วเท่ากับ
ว่าครบทั้งหมดแล้วไม่มีซองไม่มีอะไรค้าง
จัดส่งตอนนี้คือกระจายสู่เขตโดยตรงทั้งหมดแล้ว
ค่ะ อ่า บริษัทไปรษณีย์ไทยเองก็ชี้แจงนะคะว่าการ
คัดแยกบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยก็เรียบร้อย
แล้วล่ะบัตรที่อ่านไม่ชัดเจนก็ประสานกรกตให้ตรวจสอบและแก้ไข
ตอนนี้บัตรทั้งหมดถูกส่งไปสี่ร้อยเขตทั่วประเทศแล้ว ครับ
มีกำหนดการถึงทุกพื้นที่ สิบสาม พฤษภาคมหรือก็คือวันพรุ่งนี้ค่ะ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยบอกว่า
ผมยอมไม่ได้ ยังไง

ครับถ้ามันมีแบบนั้นจริงกรกตต้องรับผิดชอบด้วยการลาออก
หลังรับรองผลการเลือกตั้ง
ไม่อย่างนั้นแล้วก็พักเสรีรวมไทยจะรวบรวมหลักฐาน
แล้วยื่นถอดถอนหลังการเลือกตั้งแน่นอน

เคลียร์หมดแล้วไม่ใช่สามแสนแต่แค่หมื่นกว่าใบ
และเจ้าหน้าที่ก็วินิจฉัยตามรหัสเขตรหัสจังหวัด
ส่งแยกไปครบทั้งสี่ร้อยเขตทั่วประเทศแล้ว